จะทำยังไงดีเลยช่วงเวลาว่าง
หาเงินไปทำน้ำผลไม้ขาย
ลาออกไปทำแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวเลย

เห็นลูกค้าทยอยแวะเวียนมาอุดหนุนน้ำผลไม้กันแบบนี้นะครับ
ต้องพากันไปคุยกับแม่ค้าเจ้าของร้านกันหน่อย

ซึ่งคุณชุติมาศรีทองเจ้าของร้านวัยห้าสิบสองปีก็เล่าว่า
ครับ เคยรับราชการอยู่ในองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร
ได้รับเงินเดือน สองหมื่น กว่าบาท
แต่เนื่องจากมีภาระรับผิดชอบหลายอย่างครับ
ก็ต้องหาอาชีพเสริมแล้วครับหารายได้จุนเจือครอบครัว
ทดลองทำน้ำผลไม้คันสดแบบแยกกาก
ซึ่งเป็นเมนูสุขภาพนำมาขายให้เพื่อนที่ทำงาน
ซึ่งเพื่อนก็บอกว่าโอ้อร่อยก็เลยช่วยอุดหนุนจำนวนมากแหละครับ
ต่อมาจึงลองมาทำขายตามตลาดเปิดท้าย
ซึ่งก็ได้กำไรไม่ต่ำกว่าวันละสองร้อยบาทครับ
และเมื่อทำเมนูสมุนไพรเป็นน้ำสมุนไพรออกขายออกมาขายเนี่ยโอ้

ก็ยิ่งได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี
เธอจึงตัดสินใจลาออกจากราชการเมื่อปีที่แล้ว
หันมาลงทุนซื้อรถเข็นรวมถึงอุปกรณ์ต่าง
เมื่อเพื่อก้าวมาเป็นแม่ค้าอย่างเต็มตัวครับ
จากที่ว่าทำงานสองหน้าค่ะ รับราชการด้วยมาท
อาชีพเสริมด้วย ปัจจุบันก็ลาออกจากราชการค่ะก็
มาทำไอ้นี่อย่างเดียว ตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้ก็ไปได้ดีค่ะ ไปได้ดี รถเข็นคันนี้ทำเงินให้เป็นล้านแล้วอะค่ะ

หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการ พัฒนาการท่องเที่ยวชุมพร
ประตูสู่แผ่นดินใต้ การยกระดับอาหารริมบาทวิถี
ในจังหวัดชุมพรของสถาบันเทคโนโลยี
พระจอมเก้าเจ้าคุณทหารลากระบัง
ก็ได้รับคำแนะนำให้ทำบัตรสะสมแต้ม

ยิ่งมียอดขาย เพิ่มมากขึ้น นี่ฮะ
จนพูดได้ว่าเป็นข้าราชการเท่แต่ไม่รวยนะฮะ ครับ
อันนี้แล้วแต่คนนะครับ
เป็นข้าราชการเท่แต่ไม่รวยคุณพี่เขาว่านะฮะ
แต่เป็นแม่ค้าเต็มตัวมีเงินเก็บนับล้านบาทเลยทีเดียว
ก็คือเงินเก็บเนาะที่เขาได้เป็นล้านเนี่ยนะครับ